คุณผู้ชมค่ะสมัยนี้ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาคุณผู้ชม
เพราะอะไรชีวิตมันต้องสู้กันต่อไปค่ะ
เหมือนสองคนนี้เลยนะคะน้องกระต่ายพาณิภาค่ะแล้วก็ครูภัยบูลนั่นเอง
เพราะอะไรนะจ๊ะมาสิจ๊ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เพราะว่านี่ทั้งสองคนนี้หลายคนรู้กันทำค่ายเพลงด้วยทำร้านอาหารด้วย
ล่าสุดค่ะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ค่ะดูแลสุขภาพไปต่อเลยจ้าไม่ต้องรออะไรแล้ว
และต้องขอชื่นชมนะคะในเรื่องของการช่วยกันทำมาหากินนะ
เพราะว่าคุณผู้ชมเห็นในคลิปนะคะที่สาวกระต่ายเนี่ย
ว่าด้านหลังพนักงานแพ็คของเป็นใครอ้าวไม่ใช่ใครที่ไหนอะหน้าคุณ
นี่เองค่ะสามีเขาเองครูภัยบูลค่ะ
โดยทั้งคู่ค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าทุกวันนี้
ทำอะไรแล้วมีรายได้ยอมทำทุกอย่างเลย
เพื่อจะได้มีเงินนะคะมาดูแลลูกชายตัวน้อยค่ะ
น้องเพลินเพลงแล้วก็ดูแลทีมงานด้วยค่ะเพราะว่าอะไร
ทีมงานเขาหลายชีวิตนะไปฟังเสียงค่ะ ทุกอย่างขอแค่ได้เงินมาเลี้ยงครอบ
ครัวเรามีตัวเล็กด้วยครับเพราะเรามีทั้งคนแก่มีแม่แล้วก็มีตัวเล็กด้วยก็ต้องทำ ครับเราดูแลหลายๆคนเราก็ต้องทำงานให้หนัก มีพี่ น้องญาติพี่น้องก็องค์กรลูกน้องแต่ละคนถ้าเราไม่ ไม่อันนี้ช่วยเขาเขาก็ไม่มีงาน ทำ ใช่ค่ะหา งานให้เขาทำ ด้วยครับเพราะว่ามันช่วงโควิดเราไม่อยากปล่อยให้เขาออกจากเราไปไปอยู่ที่อื่นมันก็ไม่มีงานเหมือน
มีซิงเกิลใหม่ แล้วก็ทำเรื่อยๆครับ ทุก ๆ เดือน มีซิงเกิลใหม่
เราก็จะปล่อยซิงเกิลแล้วก็ cover เราต้องทำให้มากขึ้น
เพราะว่าตอนนี้แพลตฟอร์มยูทูปเพลงมันเยอะ
เราก็ต้องทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยทำทั้งร้านอาหาร
ทำทั้งขายออนไลน์ครับ
เดี๋ยวเล่าย้อนไปนิดนึงทำไมถึงเกิดผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมา

ดูแลพวกลำทรงลำไส้ให้มันถ่ายเป็นปกติอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าอะไรมีคนเข้าไปคอมเมนต์
อุ๊ยกระต่ายทำไมเธอดูอ้วนจังเลย
อะไรแบบนี้ความเป็นผู้หญิงอะมันเสียใจนะมันก็เลยต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์นะคะถ้าใครอยากสนับสนุนนะก็เชิญได้นะจ๊ะ ใช่จ้ะก็ถือว่าเป็นการสยบคำบูลลี่ได้